สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สด ข่าวใส่ไข่ ให้เยอะ กลับมาเจอกันวันนี้ ใหม่

อยากจะแต่งอยากแบบอยากให้คนสดใสมองหนูแล้วแบบอิ่มอิ่มตาอิ่มใจ
ตีกระบังเปิดหน้าเปิดหน้าผากนิดนึง
ค่ะจะได้แบบรับ วันนี้ต้องมาเจอ โงเห้งโงเห้งรับโชคนิดนึง

คนที่พม่าวิ่งตามรถคุณแม่มดดำกันยิ่งกว่า ตามทำไมอะ ตาม เขาไปทำบุญ

ตามอะ ไม่เด็กขายของไงเขาไม่มาดำจ่ายจ่ายตลอดทางเลย วิ่งตาม เอาเลข หรอ ดีไงใจดีใจบุญ
ฉันไปเช้าเย็นกลับอีบ้า แต่ดารากับคุณแม่เยอะอยู่นะ อะไรถ้าไปกี่วัดอะไปเช้าเย็นกลับได้ด้วยเหรอ
ก็ไปไปมันมีไฟล์ตีห้าอย่างเงี้ย
ไปเช้ามืดแล้วก็ไหว้เสร็จแล้วกลับดึกเลย นี่ฉันสู้
กะละแมไม่ได้ กะละแมคือนิววันถามคุณนาย เออพี่กะละแม
รับอีเวนต์นางไปตอนเช้าแล้วนางก็กลับมารับอีเวนต์ของวันอาทิตย์

ตอนนี้นางบอกนางชอบพม่านางนางรู้สึกว่าศาสนาแบบว่า

นางนางไปนั่งสมาธิบนชเวดากองทุกคืนนะ

แสดงว่าไปแล้วคงรู้สึกอะหนูว่า
แล้วนางหนีไปคนเดียวดิฉันก็พยายามสืบว่าเอ๊ะผู้ชงผู้ชายมีหรือเปล่า

เออพี่กะละแมเขาชัดเจนใช่เขาก็บอกชัด

คุณแม่คุณแม่ก็ใกล้กับคนดีๆที่มีแนวคิดดีๆคุณแม่ไม่ทำตามบ้าง

ไม่หลอกตาเอาคุณแม่ไปเจอพี่กะละแมอย่างเงี้ย
ไปเจอแต่คนดีๆคุณแม่ไม่ทำตามเขาบ้างตัดผู้ชมผู้ชายโอ้

ชัดเจนแล้วใช่ไหม แล้วนางก็นั่งสมาธิอะไรจริงๆ

จริง อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มีความสุขก็ทำจริง

นางกลับมาเปิดงานไอคอนสยามแล้วนางก็บินไปอีกตอนเช้า
เออแต่น่าจะน่าจะเร็วกว่าแบบบางกะปิประตูน้ำอะนะ

ไม่รู้จะไปต่อหรือเปล่าไม่รู้นางไปสามสี่รอบ ไป
ม่านะมีข่าวพม่าเลย
ข้อหานิ่งเฉยปกป้องไม่ปกป้องโรฮิงญา
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี่เองเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่เคยให้กับองซานซูจีคือรางวัลทูตแห่งมโนธรรมสำนึก
เมื่อพิจารณาแล้วเห็นถึงการทรยศต่อคุณค่า
ที่เคยที่เธอเคยปกป้องของผู้นำเมียนมา
เขียนจดหมายถึงองซานซูจีแจ้งให้ทราบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ว่าทางองค์การได้ยกเลิกรางวัลที่เคยมอบให้เมื่อปี สองพันห้า
คูมีแสดงความผิดหวังที่เธอไม่ได้ใช้อำนาจทางการเมืองและทางศีลธรรม
ที่มีอยู่เพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชน ความยุติธรรม หรือความเท่าเทียมในเมียนมา
โดยกล่าวถึงการที่ซูจีเพิกเฉยต่อการทารุณกรรมของกองทัพเมียนมา
และการที่รัฐไม่อดทนอดกลั้นต่อการใช้เสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ซูจีดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาแล้วครึ่งเทอมคือ แปด ปี
หลังจากได้รับการปล่อยตัวจากการถูกกักบริเวณภายในบ้านโอ้โหถูกกักเป็น ยี่สิบ ปีเลยเนาะ ใช่
ครูมีได้กล่าวไว้ในจดหมายตอนหนึ่งว่าในฐานะทูตแห่งมโนธรรมสำนึกเนี่ยนะคะ
เพื่อต่อต้านความอายุติธรรมทุกครั้งที่ได้พบเห็นอย่างน้อยที่สุดก็ในเมียนมา
ทุกวันนี้เราผิดหวังเป็นอย่างยิ่งที่ท่านไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของความหวังความกล้าหาญ
และการยืนหยัดเพื่อปกป้องมนุษยชนอีกต่อไป แม้จะเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
จึงขอถอนรางวัลนี้ที่เคยมอบให้กับท่าน

คือเขาระบุว่าตั้งแต่องซานซูจีเป็นผู้นำพลเรือนโดยพฤตินัยของเมียนมาตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้า
รัฐบาลของเธอมีส่วนร่วมอย่างจริงจังต่อการปฏิบัติหรือสนับสนุนให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากมายหลายครั้ง
ที่ผ่านมาเนี่ยแอมเนสตี้ก็ได้วิพากษ์วิจารณ์องซานซูจีรัฐบาลของเธอหลายครั้ง
เนื่องจากปฏิเสธที่จะพูดถึงการปฏิบัติการที่ทารุณโหดร้ายของกองทัพเมียนมา
ที่มีต่อประชากรชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ชาวโรฮิงญาต้องดำรงชีวิตภายใต้ระบบที่มีการแบ่งแยกกีดกันและเลือกปฏิบัติ
ระหว่างที่มีการปฏิบัติการทางทหารอย่างรุนแรงต่อพวกเขา
ซึ่งกองทัพเนี่ยได้ทำการอย่างนี้ค่ะ

ควบคุมตัวทรมานผู้ชายและเด็กชาย
รวมถึงเผาและทำลายบ้านเรือนอีกหลายร้อยหลังของชาวโรฮิงจานี่แหละค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดแสนสองหมื่น กว่าคนต้องหลบหนีไปยังบังคลาเทศ
รายงานจากองค์การสหประชาชาติก็เรียกร้องให้มีการสอบสวน
และดำเนินคดีในข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ซึ่งตอนนี้นะคะรัฐบาลพลเรือนเนี่ยไม่ได้มีอำนาจควบคุมเหนือกองทัพแล้ว
แต่ว่าองซานซูจีนั้น ปกป้องกองทัพให้พ้นจากความรับผิดชอบ

โดยการปฏิเสธและเพิกเฉยและไม่ยอมรับข้อเก่าหาว่าได้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ทั้งยังขัดขวางการสอบสวนของนานาชาติที่มีที่ปฏิบัติต่อที่มีต่อการปฏิบัติโดยมิชอบครั้งนี้
รัฐบาลของเธอนั้นมีส่วนสำคัญในการสร้างความเกลียดชังต่อชาวโรฮิงญา

และกล่าวหาพวกเขาเผาบ้านเผาเรือนตัวเอง
ทั้งยังประนามว่ามีการปล่อยข่าวการข่มขืนปลอมด้วย
ชาวโรฮิงญานั้นเป็นเห็บมนุษย์ที่น่ารังเกียจ
และเป็นเสี้ยนหนามที่จะต้องกำจัดให้หมด
คูมีกล่าวเพิ่มเติมว่าการที่องซานซูจีไม่ออกมาปกป้องชาวโรฮิงญา
เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถจะยอมรับเธอในฐานะ
ทูตแห่งมโนธรรมสำนึกได้อีกต่อไป

เรียกได้ว่าทางการเมืองของประเทศเมียนมาร์เนี่ย

คือ สองสาม เนี่ยช่วงตั้งแต่ขึ้นมาเป็นผู้นำ โดนหมดเลย

ตอนนั้นเป็นแบบบุคคลดีเด่นหรือแบบอะไร

คือตอนนี้โดนยึดเกือบหมดเหมือนกันเพราะว่าไม่สามารถ

แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ไม่สามารถทำได้
ก็ลองดูว่ารู้สึกจะโดนยึดไปหลาย ค่ะ

รางวัลที่เขาได้เนี่ยคือตอนที่เขาโดนกักตัว
ใช่ใช่ กักตัวอยู่ที่บ้าน

เป็นครั้งแรกที่การเลือกตั้งของพม่าเนี่ย

ถล่มทลายคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นรัฐบาลแบบเต็มที่
เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ในขณะเดียวกัน ฉันไปถ่ายละครข้างๆบ้าน

เขาจะออกมาทุกเย็นวันทุกบ่ายวันศุกร์หรือเนี่ยวัน

เนี่ยแล้วก็คนมีคนกลุ่มเล็กมายืนฟัง

เมื่อก่อนเข้าพม่านี่พูดชื่อองซานซูจียังไม่ได้

พูด เลยอย่าไปถามอะไรอย่างเงี้ยอย่า ยุ่ง

อ้าวที่จริงข่าวนี้น่าจะเก็บไว้ให้ออนภา
ก็นี่ไง โอ้ยให้พี่ม้าอ่านอันนี้เหรอ?

ไม่เขาจะถามว่ามันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงถ้าเป็นคุณแม่

สิว่าเรื่องของเรื่องวันนี้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า
สำนักงานนะฮะของการบินไอแลนด์กำลังสืบสวนรายงาน
เหตุการณ์ตื่นเต้นหลังจากนักบินประจำเครื่องบินโดยสาร
เขาบอกว่าทั้งสองสายการบินพบสิ่งที่เหมือนกัน
คือพบวัตถุที่มีแสงเจิดจ้า
และที่สำคัญไม่สามารถระบุเอกลักษณ์ได้
เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง
บริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของไอซ์แลนด์นะฮะ
เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
จากเมืองมอนทริอันประเทศแคนาดา
ได้แจ้งติดต่อมายังหอควบคุมการบิน
เธอได้เห็นวัตถุประหลาดแสงเจิดจ้ามากเลย
แล้วที่สำคัญเนี่ยเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว

ขณะที่เครื่องบินโดยสารกำลังเหนือชายฝั่งทะเล
ทางตะวันตกเฉียงใต้ของไอแลนด์เมื่อประมาณหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
ของวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยตามเวลาท้องถิ่น

เขาสอบถามมาที่ศูนย์ควบคุมการบิน

มีการซ้อมรบอะไรหรือเปล่าอะ โอ้โหนั่นเห็นมี
มีการซ้อมรบอะไรในบริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของไอแลนด์หรือเปล่า
เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นมันเป็นวัตถุอะไรไม่รู้

ได้ตอบกลับไปว่าเฮ้ยไม่มีการซ้อมรบอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีการซ้อมรบอะไรทั้งสิ้นบริเวณดังกล่าว

พวกตนกำลังสงสัยว่ามันคือวัตถุอะไรบางอย่าง

ไม่ได้บินในเส้นทางที่จะทำให้เกิด

ปกติถ้าสมมุติเป็นวัตถุบางอย่าง
มันจะทำไปเป็นเป็นอันตรายต่อต่อเส้นทางการบิน

ไม่ได้บินในเส้นทางที่จะทำให้เกิดการชนกับเครื่องบินได้
คือเขาก็มีเวย์ของเขาที่จะไม่เกิดอันตราย

แสดงว่า วิทยาศาสตร์ล้ำยุคคุณแม่แบบว่าหลบเลี่ยงได้
คือปกติอะปกติเครื่องบินเนี่ยมันมันตกด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ถูกต้องไหม
ถ้าสมมุติเครื่องบินที่หอควบคุมการบิน
ขนาดเครื่องบินขึ้นพร้อมกันก็ยังไม่ขึ้นเลยใช่

เครื่องบินสวนก็ยังไม่ให้สวนเลย แต่นี่

ใกล้อยู่ใกล้ปีกด้วย
แต่แปลกตรงที่ว่ามัน ไม่ ไม่มี แรง อะไรที่ สามารถ กระทบกับไฟล์นี้ได้เลยไม่มี แรง กระทบ อ่าไม่มี แรงดูดไม่มี แรง
หรือไม่มีอะไรที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เลย
แม้กระทั่งเส้นทางการบินของเครื่องบินก็ไม่สวนกันเลย

ทั้งที่แบบเห็นด้วยตาเปล่านักบินเห็นด้วยตาเปล่าว่าอยู่ตรงนี้
เขามองเห็นว่าแสงจ้าหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ใหญ่
แสงจะมันจะต้องอันตรายไหมล่ะในเส้นทางการบิน
ถูกป่ะ หลัง มันต้องอันตรายแล้ว
ว่าจะดำเนินการสืบสวนรายงานดังกล่าว
คงไม่สมควรที่ทางท่าอากาศยานจะแสดงความคิดเห็นอะไรในขณะนี้
คำตอบคือก็ยังไม่มีคำตอบ
และไม่สามารถแสดงความคิดเห็นในกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะ

ก็อาจจะอยู่ในเส้นทางบินที่สามารถมองเห็นอันนี้ได้พร้อม

ฉันว่ามันใหญ่มาก เออไม่
มันเหมือนในหนังที่มันมีการพางตัวได้ไงที่กดปุ่มแล้วก็ฟู๊บหายอะไรอย่างนี้แม่

สตาร์วงสตาร์วอลมีเยอะแยะมาวง ไว้ที่
ที่มาเมืองที่มาโลกก็เยอะแยะ
ไอ้เนี่ย ที่ล่าสุดที่เขาเห็นที่เขาที่อยู่นอกโลก
คิดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นเป็นอุกาบาทแต่ไม่ใช่อะ
เพราะมันแบบ อุกกาบาตมันก็ตกเลย แต่นี่มันเป็นย้อนไปย้อนมาใช่มันย้อนไป
ณะเลยแต่แค่แสงสว่างจ้า
อุ้ยแต่พร้อมกันเลย

มา เออเธอเก็บข่าวนี้อีกทีนะ

กนีเซียมมีธาตุอื่นที่มันเยอะกว่าเหล็กของเราไง อาจจะไม่ใช่

เขาไม่มาก็เมาส์เขาดูซิเดี๋ยวเถอะ

ไม่เหมือนมนุษย์ไงไม่มาจะเป็นมนุษย์ต่างดาวนะ

จริงแล้วเธอต้องการจะกบเกิดเรื่องนี้ไม่ให้มนุษย์โลกรู้

อันนี้เป็นการเมาขั้นสูงสุดเลยตั้งแต่ฉันตั้งแต่ฉันเคยเมาใครมา

Men in Black ที่จริงที่หลอกเราว่าไปเกาหลีไปเกาหลีไปไป นี่แรงสุดนะ แปลงร่าง
ไม่บอกหลอกเราไปเกาหลีไปดึงหน้าไม่ใช่หรอ แสดงว่า
ไปวิทยาศาสตร์ของของมนุษย์ต่างดาวแหละ
เพราะข้างในเป็นมนุษย์ต่างดาว ใช่แล้วก็ไปเปลี่ยนหน้าแบบเปลี่ยน
เดี๋ยวถ้าไม่มีใครห้ามน่าจะไปกันต่อแน่เลย
ดูจากสภาพน่าจะไปกันต่อแน่เลยอะ

เอาไปเรื่องของไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียบ้างค่ะ

ความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟป่าในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐ
ล่าสุดเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็พบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหลายศพทีเดียวค่ะ
ทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตไฟป่าครั้งนี้
รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐแคลิฟอร์เนีย
เพิ่มเป็นสี่สิบสองรายแล้วนะคะ
โดยศพก็ถูกพบทั้งในแล้วก็รอบเมืองพาราไดซ์
ที่ถูกไฟป่าเผาผลาญจนเป็นเท่าฐานทั้งเมืองเลยทีเดียว

นอกจากนี้เนี่ยนะคะยังมีผู้สูญหายอีกอย่างน้อย สองร้อยยี่สิบแปด คน
เผาอาคารบ้านเรือนไปแล้วเกือบ เจ็ดพันสองร้อย หลัง
แล้วก็อีกหนึ่งหมื่นห้าพันหลังเนี่ยก็เสี่ยงว่าจะถูกเผาด้วยเช่นกันนะคะ
ขณะนี้สถานการณ์รุนแรงมากกว่าไฟป่าที่เคยเกิดขึ้น
ในอุทยานแห่งชาติกริฟฟิตนะคะเมื่อพศ สองพันสี่ร้อย
ซึ่งครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตไป สามสิบเอ็ด ราย
แต่ครั้งนี้เป็นสี่สิบสองรายกันแล้วนะคะ
ส่วนไฟป่าวูซีฟลายนะคะในพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย
ผู้เสียชีวิตยังเท่าเดิมก็คือสองราย
ขณะที่ไฟลุกลามไหม้รีสอร์ทบริเวณชายหาด

ซึ่งรวมทั้งเมืองมาริบูด้วย
ทำให้ประชาชนประมาณ สองแสนห้าหมื่น คน
ทั่วทั้งรัฐเนี่ยต้องอบพยพออกจากบ้านเรือน
นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ไม่ทราบชะตากรรม อีกจำนวน มากเลยทีเดียวนะคะ น่ากลัวที่เป่ง เลย
ขณะที่คุณปุ๋ยพรทิพย์นาคฮิรันกนกนางงามจักรวาล นะ กับลูกใช่ไหม
ก็อยู่อาศัยอยู่ที่ มอนเตซิโต บริเวณนี้เหรอ
ก็คืออยู่ในเขตซันต้าบาบาร่าในรัฐแคลิฟอร์เนีย
ก็ได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความ
ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองนะคะบอก
Carry a vacation ใ ช่ please pray for Malibu and the people affected by this rank fire ก็ถือว่าเป็นการอพยพที่น่ากลัวอีกครั้งหนึ่ง We are safe.
ก็ช่วยกันภาวนาให้กับมาริบู
แล้วก็คนที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าในครั้งนี้ด้วย
ใช่ไหม กลับที่องซานซูจีสักนิด ห้า มากลับมาที่ โดนไปห้ารางวัลคุณดา นั่นแหละ พี่องซาน ยึดหมดเลย
รางวัลแรกคือรางวัลเสรีภาพแห่งเมืองออกซฟอร์ด

ซึ่งอันนี้เป็นสหภาพที่ใหญ่ที่ที่สอง
แล้วก็ให้ตั้งแต่เขาถูกขังอยู่ในพม่า
อยู่ที่บ้าน เกลี้ยงเลย แล้วไอ้ โดนปลดหมดเลยเห็นไหม
ช่วงหน้าค่ะตำรวจก็เตือนน้องแนนสายเฉียว
รีบมอบตัวสักจะได้ไม่สวย
มาเถอะมามอบเถอะแก้ขนาดนั้นยังไงก็โดนแน่ แก้ผ้า

เดี๋ยวจะให้ดูแต่คงให้ดูเต็มที่ไม่ได้
ไปดู ไปดู ภาพเลยจากโลกโซเชียลนะคะก็แชร์ภาพน้องแนน ดูหน่อยซิว่าเป็น ยังไง
ซึ่งนางก็โพสต์ถ่ายรูปเปลือยบนสะพานสะพานใหม่เรียบ

แต่เขาใช้แอปนะพี่นะใช้แอปถ่าย

เขาไม่ได้แก้เหรอ มันเป็นนี่ไงมันใช้แอป มันไม่
แอปพลิเคชันใช้แอปพลิเคชันใช้
ตอนนี้มี ยอด วิวกว่า สองหมื่นแสดงว่าไม่ได้แก้จริง ถ่ายไม่ใช่ภาพมาปกติ
ไม่ได้แก้จริงเดี๋ยวนี้มันมีแอปพลิเคชันอันนี้แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ไม่ไม่
หมายถึงว่าแก้แต่หมายถึงว่าถ่ายด้วยแอป

ข้อความว่านางบอกว่ามาเดินเล่นเลียบ ชายทะเลกันค่ะ อืม
ภาพดังกล่าวสร้างความเสื่อมเสียให้ชาวชนบุรีเป็นอย่างมาก

เป็นแอปพลิเคชันชื่อนี้ ถนนที่คนผ่านเยอะแบบคล้ายๆว่าเป็นแลนด์มาร์คที่คน ไม่
ตีสามตีสี่ก็ไม่ค่อยมีคนผ่านไหม นั่นน่ะสิ ไม่รู้แต่ถามว่ามีคนแบบไปกินลมชมวิวอะไรเยอะไหม
ก็ท่านพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีก็เปิดเผยว่า
ได้เร่งดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับน้องแนน

อย่างไรก็ตามจะพยายามหาผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบสวน
เพื่อสาวถึงตัวน้องแนนรวมทั้งดูยานพาหนะ

ให้รีบมามอบตัวซะดี

รู้ที่อยู่เมื่อไหร่จะบุกไปจับถึงบ้านเลย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐเนี่ยนะเขาเดินทางไปเช็คข้อมูล

ช่วงช่วงตำหนักน้ำจะมีผู้หญิงสาวประเภทสองมาขายบริการจำนวนมาก

มีตั้งแต่สาวผมสั้นคอซองยันสาวสูงวัย
ขณะที่สาวประเภทสองเนี่ยนะคะ

ซื้อขายเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาท
นอกจากนี้ยังมีการมั่วสุมของวัยรุ่นเป็นที่นิยมความเร็ว
แต่งรถซิ่งจักรยานและรถกระบะจักรยานยนต์
รถเก๋งติดเครื่องเสียงมาประลองความเร็ว
หรือว่ามาโชว์ความสวยงามของรถตกแต่งเป็นอย่างดี

อันนี้คือมีทุกอย่างเลยเหรอทั้งขายบริการและซิ่งรถด้วย
ขณะเดียวกันบริเวณริมถนนของสะพานใหม่เนี่ยนะคะ
ก็มีประชาชนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายหรือว่าพูดคุย
ส่วนมากก็มีเหมือนกันบางส่วนก็มานั่งดื่มนั่งสังสรรค

อาจจะกลายเป็นแหล่งอบายมุกหรือว่าแหล่งมั่วสุม
จากการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์บอกว่า
บริเวณถนนนี้มีกลุ่มเกย์มาถ่ายภาพโป๊เปื่อย

เปลือยกายบริเวณป่าชายเลนติดกับสะพานใหม่อีกด้วย
จุดดังกล่าวค่อนข้างเงียบทำให้มีการแอบถ่ายภาพลักษณะนี้กันบ่อยๆ

แต่เขาว่านี่กันจริงเพราะว่ามีคนมาตามหาอยู่นะคุณแม่

ใช่แล้วก็เขาเป็นกลุ่มปิด

โอ้ก็เลยออกมา สาธารณะกันเลยทีเดียว ใช่ สมมุติ
สมัครสมาชิกนี้เจ็ดร้อยบาทอะไรอย่างนี้นะเธอเนาะ
กลุ่มปิดเอามาเปิดทำไมฆ่าแมวไม่เห็นเอาออกมาบ้างเลย

ไป อันนี้น่ากลัวมากเพราะวิปริต เออมันลึก อันนี้กลุ่มนี้ อันนั้นอันนั้น
ฆ่าแมวฆ่าหมาฆ่าอะไรเนี่ย

ลดหย่อนภาษีได้เพิ่มอีก สามหมื่น บาทต่อปี
คน ไม่รู้มีลูกใช่ไหม
ลูกคน ลดหย่อนได้ สาม จริง คำถามคือ ถ้าสมมติว่าโอเคมี ลูกคนที่ สองไม่รู้เลย อะค่า เทอม เรียนอินเตอร์ค่าเทอมล้านหนึ่งจะไหวไหม
ลดได้สักสามแสนนี่มันยังค่อยแบบเออว่ะหน้ามี

แต่ไม่ทันแล้วพี่ อันนี้สามหมื่นบาท

มีลูกคนหนึ่ง คนที่สองลดเพิ่มอีกสามหมื่นคุ้มไหม เออเอ้า
ก็เรียกว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
ก็เผยแพร่พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากร
ฉบับที่ สี่สิบหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เลยนะคะ
ลงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเมื่อวานนี้

ซึ่งสาระสำคัญก็เป็นการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ผู้เสียภาษี
ที่มีบุตรตั้งแต่คนที่สองขึ้นไป
ที่เกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป
สามารถหักลดหย่อนบุตรภาษีเพิ่มอีกนะคะ

ทั้งนี้เหตุผลในการออกมาตรการนี้
บอกเลยว่าเนื่องจากว่ารัฐบาลเห็นว่า
อยาก จะต้องการให้เป็นแรงจูงใจให้คนเนี่ยมีบุตรมากกว่าหนึ่งคนว่าว่า คนมันไม่ยอม
เนื่องจากว่าตอนนี้ประชากรในเมืองไทยเข้าสู่ สังคมผู้สูงอายุสังคมผู้สูงอายุ
ทำให้ไม่มีไม่มีอัตราการเกิดเลย
ประชากรลดลงมากจริงตอนนี้เขาก็เลยอยากจะจูงใจให้คนเนี่ย

คือตอนนี้เด็กไปเลยวัยแรงงานลดลงไปแล้ว
แทบไม่มีตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของผู้สูงอายุ เราจะได้มีงาน

เราจะทำงานได้อายุแบบมากขึ้นอีกเข้าไปอีกใช่ไหม
เยอรมันก็เป็นคือว่าภาษีนั้นเอาไปเลี้ยงผู้สูงอายุ
เพราะว่าตอนนี้สุขภาพดีวิทยาการการแพทย์ดีไม่ตาย
แต่ก็พวกกลุ่มนี้ไม่มีลูก ไม่รู้ใครหาเลี้ยงอยู่
ก็ไม่รู้แหละคุณคิดดูว่าถ้าสมมุติมันก็อีกอย่างนะ
ในฐานะอีกคนนึงมองแม่ก็เป็นกระเทยนะ
ทุกวันนี้ในอนาคตงานทุกงานมันจะถูกทำงานด้วย เอ ไอ
เล่าข่าวได้เยอะกว่า แล้วไงนั่งเป็นหุ่นยนต์ก็
เหมือนคน เป็นมนุษย์สมมติวันนี้สรยุทธ์ดังอย่างเงี้ยเขาก็โคลนนิ่งสรยุทธ์

เหมียวพี่เมย์ใครมาสวยๆอย่างนี้ เอ ไอ ใครมาทำได้
ใช่ไหมพี่มันเก่งมากเลยทุกวันนี้ปรากฏว่าประเทศจีนอะ

นี่น่ากลัวสิ เจองู เจอแขก เจอแองจี้ตีแองจี้ให้ตายก่อน

แล้วถ้าเจอกัญชัยพร้อมกัน ไม่ตีตีแองจี้ก่อน

นี่ยังแบบว่าลิ้นดูสิถ้ามันดีไม่ดีแลบลิ้นออกมาสองแฉกแล้วบอกว่าไม่รู้เนี่ย
ใครจะมีความรู้ความสามารถ ไม่ใช่แต่ถึงเวลาจริงๆอะ

ประมวลจากที่มดดำเจออะไรมาแล้ว ก็มาใส่ แต่มันไม่เรียลไทม์นะมันไม่ เอ ไอ
นิ่งอย่างเช่นมันรู้เลยว่าสมมติหนึ่งอย่างเนี้ย
แล้วมันก็แปลมาให้คุณหมดเลย มันรู้หมดเลยเหมือนอีน้องแนนแก้ผ้านี้ก็ได้
ขนาดเรายังต้องกดกันอยู่มันรู้มันบอกพูดได้หมดเลยอะ
เก่งไหมล่ะอ้าวท่านผู้ชมเราไปกันต่อกันดีกว่า

นี่เดี๋ยวคุณแม่อ่านเลย มีอีกแล้วเหรอ

เดี๋ยวก่อนนะมีดาราอักษรย่ออีกแล้วเหรอคะ
เอาอีกแล้วเหรอใครเนี่ย

ตัวย่อใครเนี่ย ใครแองจี้

มีข่าวตัวย่อมาอีกแล้วอะ ฉันไม่ค่อยชอบอ่าน

จะทำแบบคุณแม่ได้ไหม ต้องจับเลยค่ะต้องจับ

อยู่พร้อมกันเราอยู่พร้อมกัน แสงสวยจริงวันนี้

ที่จะทำให้คนตาบอดแล้วเนี่ยนะฮะ โอ้โหนี่

อะไรแอง ราคะก็อาจจะทำได้เช่นเดียวกัน
เหมือนหนุ่มคนดัง
ที่หน้ามืดตามัวกินไม่เลือก
แฟนสาวต้องนอนจมน้ำตาไม่รู้กี่ครั้งกี่หน
แต่ก็ไม่เคยที่หนุ่มคนดังจะมีคำว่าสำนึก
เพราะยังเดินหน้าฟาดฟาดผู้หญิงไม่ยั้งสวยมากสวยน้อยไม่หมด
ได้หมดไม่เกี่ยงโดยเฉพาะแฟนคลับว่ะ

ถ้าคนนั้นเข้าตาหนุ่มคนดังกล่าวกวักมือชวนไปจั่วหมดเลยจริงๆ
เรียกว่าแหมก็จริงมันก็เป็นหมดไหมมีแฟนแล้วกูเห็นเยอะแยะ
ซุกไว้ไม่รู้กี่คนต่อกี่คน
แต่ที่เป็นกิ๊กนัมเบอร์วันอีกหนึ่งรายก็คือแฟนคลับ

ถึงขนาดควักตังค์ออกค่าทำนมว่ะ

แต่สุดท้ายเนาะอะไรอีแองจี้

แต่สุดท้ายน้องแฟนคลับคนนี้ก็โดนเท
เพราะว่ากินแล้วเบื่อแล้วก็ไปหาอีกคน
ก็เป็นโบนัสก็โอเคอย่างวันนี้อยากจะได้ตาแบบนี้

เคยเทแฟนคลับหลายคนเหมือนกัน
คนนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยเทแฟนคลับ

เหตุผลเพราะว่าแสดงออก
ระริกรารีออกโลกโซเชียลมากเกินไป

คำว่าราริกรารีมันเกิดขึ้น

คือผู้หญิงโดนนางกินแล้วจะต้องเงียบ
สำนึกห้ามราริกรารี

อย่ามาขายในที่แจ้งแล้วกัน
หนูลูกกินแล้วหุบปากถือว่าหนูได้กินของดี

ตายการได้กินของดาราเป็นสิ่งที่เลิศ

หนูไม่ต้องพูดเยอะหนูพูดเยอะ

แม้จะพยายามปิดแผ่นโอ้โห

แม้จะพยายามปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือไม่ว่าจะพยายามว่า ด้วย ฝ่ามือ

ถ้าเท่คูลแค่ไหน

น้ำลดต่อผุด
ความคาวเริ่มส่งกลิ่นออกมา

ก็เอื้อมระอากับพฤติกรรมแล้ว

หลอกกินมูมาม

ที่ไปหลอกกินทุกคนทุกวันนี้เป็นสื่อหมดแล้ว
จริงไหมล่ะเหมือนเมื่อก่อนเรายังเงียบ
ทุกวันนี้เป็นสื่อหมดแล้ว ใช่

งานนี้ทุกอย่างที่อุตส่าห์สร้างมา
อาจจะจบเพราะว่าราคะของเธอเองก็
ใครวะ หันมาทางนี้หมดเพราะรถเมย์ก็ไม่รู้

อยู่ว่าเพราะคุณแม่เกินไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะอารมณ์อะ เอาจริง

เนี่ยหนูเอ๊ะตรงไหนวะกำลังหา อยู่เลย คุณแม่ ไม่มีคำนี้หรอ?
ไม่มี อยู่ตรงไหน หนูก็เขียนสคริปต์กับมือหนูว่าระริกระริก

คุณแม่คือแบบแซ่บมากคือแบบว่าเข้า

อะไรบ้างหลายๆอย่างเป็นตัวเด่นเด่นเลยแหละ แก่ยัง

พี่รู้ไหมเดี๋ยวนี้การต้อนแฟนคลับมันไม่ใช่ยากนะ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

ถึงขั้นแชร์เรื่องส่วนตัวจนหลายคนก็มองว่าเอ๊ะเป็นเพื่อน
เป็นแก๊งเพื่อนที่สร้างภาพว่าสนิทกันหรือเปล่า ก็เลยไปเจอคุณมิว
ถามคุณมิวว่าถามถึงแก๊งเฟอร์บี้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
หลังจากที่แมทบอกว่าเป็นแค่เพื่อนในวงการไม่ใช่เพื่อนสนิทที่ถึงขั้นเล่าเรื่องส่วนตัว
คุณบีบอกว่าก็ยังดีอยู่ค่ะยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ
มิวรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่อยากจะไปพูดถึงเจ้าตัว เขาก็ เหนื่อยแล้วกับเรื่องนี้มิวว่านะแก๊งเฟอร์ บี้ว่ะ
คนแซวแรงเลยบอกว่าแก๊งเฟอร์บี้เนี่ยไม่ขายฝันแต่ขายหน้า
ไม่ขายหน้าหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้
แต่ในเมื่อมันเกิดจากการกระทำของเราเราทำอะไรไปแล้ว
เราก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาค่ะ อันนี้งงอันนี้อันนี้รถเมย์ไม่เข้าใจ
อันนี้รถเมย์ก็ไม่เข้าใจตามนั้นนะคะอ่านตามน้องที่เขียนเลย
คนมองเหมือนเพื่อนช่วยปกป้องแต่พอแมทให้สัมภาษณ์กลายเป็นไม่ค่อยเห็นเพื่อนเท่าไหร่
แต่จริงแล้วเนี่ยพี่แมทก็มีมาขอโทษพวกเราในกลุ่มนะคะ
ว่าทำให้ทุกคนต้องโดนสัมภาษณ์เรื่องนี้ไปด้วย
แต่พวกเราเนี่ยก็เข้าใจว่ามันต้องมีการสัมภาษณ์ค่ะน้องว่าอย่างนั้น
เขาบอกเขาไม่รู้เนอะเขาบอกมารู้พร้อมมันเป็นข่าวเนอะ
หลังจากที่ฟังสัมภาษณ์เนี่ยคนก็จะคิดว่าในกลุ่มเราเหมือนเป็นแค่แก๊งมาถ่ายรูปร่วมกัน
แล้วก็ลงโซเชียลไม่ได้มีความจริงใจเป็นเพื่อนรักกัน
เราก็เป็นเพื่อนกันเป็นคนที่เรามาเจอกันคุยเล่นกัน
แต่ด้วยสถานะตรงนี้เราไม่ได้มาปรึกษาเรื่องส่วนตัว
ไม่ได้มาเล่าเรื่องส่วนตัว เราก็มีการให้เกียรติกันและกัน
คือถ้าเขาไม่เล่าเราก็จะไม่ถาม
ด้วยสถานการณ์ในเวลาที่เราเจอกันมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
นักข่าวถามต่อไปบอกว่าจริงๆเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทยังไม่มากใช่ไหม
ต้องส่ง ลูกสาวฉัน ไปอยู่ ด้วยอีกคนคนข่าวไปถามแบบนี้

รับไม่รับรู้แต่เขาจะอยู่รอดหรือเปล่า เอานี่นี่ นี่ หมาย ถึงใคร
แก๊งนี้เขาบอกว่าถ้าระดับความสนิท

มันก็อาจจะไม่ได้สนิทมากขนาดที่เราจะคุยได้ทุกเรื่อง
มันเป็นกลุ่มเพื่อนในวงการที่เราได้เจอกันบ่อย
เวลาที่เราไปทำงานช่องแล้วก็คุ้นชินกัน

ได้ใช่ไหมเป็นคำถามอีกนะข่าว

หลังจากที่แมทให้สัมภาษณ์เรามีการพูดคุยถามถ่าย
เขาถึงเรื่องกระแสค่อนข้างจะ เป็นยัง ไงนะอะไร อย่างเงี้ยไม่ได้ถา แรงแรงแรงนะ
ไม่ได้เชิงถามถ่ายค่ะแต่ก็จะมาขอโทษเพราะว่า
เกรงใจที่พวกเราต้องมาช่วยตอบนะคะ
ถามว่ามีผลกระทบยังไงไหมสำหรับมิวไม่นะคะ

คาดว่าสองคนนี้น่าจะเจอกันตั้งแต่วันที่แปดกุมภา

ซึ่งงานนั้นมิ้นท์ชะลิดาก็ไปด้วยคุณมดดำไปด้วย

มิวไม่รู้เลยว่าเขาเจอกันวันนั้นหรือเปล่า

กีฬากีต้าอะไรอย่างเงี้ย เนาะฉันต้องไปอยู่กับเด็กๆเผื่อได้ผัวเขาบ้างเนาะแองจี้เนาะไปอยู่กับอีแก่ ใจร้าย

ปทุมราชได้ไหม คุณอาร์ตปทุมราชเขาเชื่อ ว่าตั้งแต่แบบว่า ตอนนี้หลายๆคนอาจจะเชื่อว่ากระแสพญานาคยังมีได้ อาร์ตปทุมราชเบิ้ลเบิ้ลปทุม
แต่คนคนนี้ดูสักขนาดนี้ดูเป็นวัยรุ่นขนาดนี้ แต่ชีวิตจากไม่มีอะไรเลยหมดเนื้อหมดตัว ผู้จัดการเบิ้ล

กลับมารวยทั้งสองคนทั้งศิลปินทั้งผู้จัดการนะฮะจากเบิ้มปฐุมราชแล้วก็อาร์ตปฐุมเอออาร์ตปทุมราช
เขาเชื่อว่าพญานาคเป็นคนให้โชคเขา จะเป็นยังไง ถูกสี่ทุ่มสิบนาทีจากเป็นหนี้กว่าสามล้านบาท อ๋อ องค์ที่นู่นป่ะ
ทุกวันนี้มีครบทุกอย่าง เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง คืนนี้สี่ทุ่มสิบนาทีไปกันก่อนนะฮะ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ